มาดูอีกกรณีหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลโคราช
แล้วตอนก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคือ

ว่าจากกรณีที่บอกว่ามีสองคนร้ายบุกเข้ามา
ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วมีการไปหยิบเอาเครื่องมือแพทย์มาทำร้ายกันเนี่ย

แต่ว่าน้องชายมือมีดเนี่ย
เขาบอกว่าจริงที่เข้าไปมันมีลักษณะของการมีปากเสียงกันเท่านั้น
ไม่ได้มีการหยิบกันไกลเครื่องมือทางการแพทย์มาทำร้ายร่าง
คือเอาว่าเข้าไปแล้วใช้เสียงทะเลาะกัน

ใช่นะคะจากกรณีเหตุการณ์นี้เนี่ย

ตำรวจภูทรโพกลางก็ได้รับแจ้งบอกว่า
มีคนร้ายสองคนบุกเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา

เครื่องมือแพทย์ทำร้ายนายธนงศักดิ์พิมิตร
อาชีพช่างก่อสร้างที่แพทย์กำลังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่
จนสร้างความตกใจให้กับแพทย์พยาบาลและผู้ป่วย
หนีกันอลละหมานอันนี้เป็นข่าว
เบื้องต้นที่มีการรายงานเข้ามา
แต่ต่อมาพันธุ์ตำรวจโทพิชัยเชิดชูรอง
ผู้กำกับการสอบสวนสพโพกลางบอกว่า

มีปากเสียงทะเลาวิวาสกับนายประวีสิงโห
ขณะนั่งดื่มสุราด้วยกันที่ร้านยาดอง
ที่หมู่บ้านโคกเพชรตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมา
จากนั้นนายธนงศักดิ์ชกต่อยกับนายประวี

ขณะเดียวกันนายมงคลสถานธรณีที่นั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกัน

ทำให้มีการชกต่อยกันชุลมุนค่ะ
และนายมงคลเนี่ยใช้มีดแทงเข้าที่ท้ายทอยนายธนงศักดิ

ก่อนที่พลเมืองดีจะพาตัวนายธนงศักดิ์และนายประวีเนี่ย
มาส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเทพรัฐ
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

แล้วก็มีญาติของทั้งสองฝ่ายมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บด้วย
ส่วนตัวของนายมงคลที่ใช้มีดแทงนายธนงศักดิ์
ตามมาที่โรงพยาบาลด้วยอีกนะคะก็เลยมีปากเสียงกัน
กับตัวนายธนงศักดิ์ด้วยแล้วญาติของนายธนงศักดิ์อีกครั้ง
แต่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เข้าไปห้ามไว้ค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจที่ตามไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
ก็มีการควบคุมตัวนายมงคลไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
โดยใช้อาวุธเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ยืนยันเลยนะคะไม่มีเหตุการณ์ที่เอากันไกลแพทย์
รุมทำร้ายนายธนงศักดิ์ซ้ำอีกรอบในห้องฉุกเฉิน

ส่วนข่าวที่มีการเผยแพร่มาก่อนหน้านี้สื่อมวลชนนำเสนอไป
ตำรวจสภโพกลางรายงานข้อเท็จจริงให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว
ด้านนายนบพลสถานธรณีน้องชายนายมงคล
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า
หลังจากที่เกิดเหตุทะเลาวิวาสกัน

เพราะว่าคือทั้งสองคนสองฝ่ายที่ทะเลาะกันเนี่ย
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้ทั้งคู่

พี่ชายได้ใช้อาวุธมีดทำร้ายนายธนงศักดิ์จริง

เพราะว่าพี่ชายเข้าไปห้ามนายธนงศักดิ์

จึงเกิดการชกต่อยกันและมีการทำร้ายกัน

ส่วนข่าวที่ระบุว่านายมงคลพี่ชาย

ตัวเองบอกว่าก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
แต่เท่าที่ฟังจากญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าไม่มีนะคะมีแค่มีปากเสียงกันเถียงกัน
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังเมาสุราเท่านั้นเองนะคะ